น้องใบตองเมื่อสักครู่เราไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหม

มะขามเขาขึ้นชื่อนะแต่ว่าที่เพชรชบูรณ์ยังอยู่ที่เดิมนะ
นี่ไปที่เพชรชบูรณ์กันไม่ได้มีแต่มะขามหวานที่ขึ้นชื่อ
นี่เมนูนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
คือเมนู ปิ้งไก่ข้าวเบื่อกินกันให้เบื่อไปเลย
ปิ้งไก่ข้าวเบื่อไม่คุ้นค่ะ
คุ้นนะบางคนไม่คุ้นแต่บางคนก็คุ้นเคยเคยทานแล้วมันอร่อยมาก
พลาดไม่ได้ไปติดตามกันเลยครับ จอกจอกจอกเสียงท้องร้องแบบนี้ก็ถึงเวลาตลอดกินกันแล้วล่ะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปบุกชิมความอร่อยกันถึงจังหวัดเพชรบูรณ์กับร้านเล็กๆในราคาหลักสิบแต่รสชาติเนี่ยหลักล้านที่โด่งดังไปทั่ว
ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าถ้ามาถึงเพชรบูรณ์ถ้าไม่ได้มากินถือว่ามาไม่ถึง
รับไก่ย่างข้าวเบื่อสักไม้ไหมคะ
ของดีของเด็ดที่ขึ้นชื่อของร้านป้าเกาะก็คือ
ปิ้งไก่ข้าวเบื่อที่เข้มข้นไปด้วยรสชาติของสมุนไพรไทย

คืออะไรล่ะครับคุณป้า
มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่เลย

มันเป็นข้าวเหนียวเราเอามากวนให้มันสุกกับพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรก็เลยเรียกเป็นข้าวเบื่อกันนะจ๊ะ
ป้าจำความได้เขาก็เรียกแบบนี้ล่ะ
แต่ป้าเกาะไปได้สูตรเด็ดความอร่อยนี้มาจากไหนกันล่ะครับ
กระซิบบอกชาวตลอดข่าวสักหน่อยสิครับคุณป้า
มันอยู่ที่การปรุงด้วยเราปรุงของเราเองว่าเราจะเอาแบบไหนเราไม่ประหยัดเครื่องจ้ะ
เราถึงเครื่องแกงรสชาติมันจะเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
เผ็ดมันเค็มสามรสอยู่ในที่ในไม้เดียวกันจ้ะ
เห็นไม้ใหญ่อัดแน่นไปด้วยความอร่อยแบบนี้
ป้าเกาะเขาขายเพียงแค่ไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะ
ฟังไม่ผิดหรอกครับสิบบาทจริง
ถึงราคาจะแค่หลักสิบแต่รสชาติเนี่ย อร่อยร้อย
อร่อยถึงเครื่องอย่างแน่นอน
ไปดูส่วนผสมกันหน่อยดีกว่าครับว่า
มีอะไรบ้าง

ขิงพริกไทยกระเทียมพริกแห้งอะจ้ะ

มีส่วนหน้าอกมีส่วนสะโพกแล้วก็ปีกจ้ะ

เอามาขัดไว้ทำไมล่ะครับป้า

ถ้าเราไม่เสียบเราจะแคงตะแคงลงข้างใด

แหม พิธีพิถันขนาดนี้
แอบทราบมาว่าป้าเกาะตื่นมาเตรียมของกัน

ป้าต้องเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่วันนี้

ไก่นี้เราต้องมาเอามาล้างน้ำเกลือ

พอหกโมงครึ่งป้าก็จะอบ
มาที่หน้าร้าน

อยากจะลองกัดสักคำจริงล่ะครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาลองลิ้มชิมรสเมนูความอร่อยนี้
ที่หาทานได้แค่ที่นี่เท่านั้น
มากันได้เลยที่ตำบลบุงน้ำเต้า
อำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
กับร้านปิ้งไก่ข้าวเบื่อ
ป้าเกาะรับรองซีดถึงเครื่องแกงแน่นอน
ซีดแน่นอนนะคะกับการไปตลอดกินทั่วไทยของเรานะ
แต่ละที่เขาก็จะมีของดีของเด็ด
อย่างเช่นที่เราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมส่งข้อความผ่านช่องทางไลน์มาวันนี้นะคะ